คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะคะ
อยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้
เพราะว่ามีรายงานออกมาบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนพยายามฝ่าวงล้อมตำรวจ
เพื่อจะบุกไปที่สตชตอนนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรารายงาน
อยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศสดตอนนี้พร้อมกันเลยค่ะ

ครับขณะนี้นะครับบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีตำรวจประมาณสองกองร้อยนะครับ

แล้วก็ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบานเก้า
และตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีนะครับ

นำรั้วเหล็กนะครับมากั้นบริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

กลุ่มมวลชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับ
มารวมตัวกันบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
และก็พยายามที่จะฝ่าวงล้อมเข้ามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่ง มีเจตนานะครับก็คือ เริ่มมีการตะโกนนะครับ
บอกว่าให้ปล่อยเพื่อนของพวกเขานะครับ
มีบรรดานนักเรียนนะครับแล้วก็กลุ่มมวลชนนะครับเริ่มทยอยเดินทางเข้ามา
ตอนนี้รถ สลายการชุมนุมนะครับได้เตรียมความพร้อม จอดอยู่
เตรียมพร้อมนะครับพร้อมเปิดไฟ เตรียมพร้อม
หากมีคำสั่งให้ออกปฏิบัติการก็จะสามารถออกปฏิบัติการได้ทันทีนะครับ
แล้วก็มีรถควบคุมผู้ต้องหาอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจได้ปิดการจราจรบริเวณถนนพระรามที่หนึ่งนี้ทั้งหมดแล้วครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
ซึ่งบริเวณตรง ด้านนี้นะฮะที่จะมุ่งหน้าไปบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
มีกลุ่มมวลชนครับเริ่มมารวมตัวกันและ กระจายกันลงที่ท้องถนน กันเป็นจำนวนมากแล้วครับ
ตำรวจเนี่ยต้อง ตรึงกำลังไว้เพื่อไม่ให้ สามารถฝ่าวงล้อมมาที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะครับ
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบรรดานักเรียนนักศึกษานะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ มีการประกาศว่าให้ทุกคนนะครับมารวมตัวกันที่บริเวณสี่แยก ราชประสงค์นะครับ
ตอนนี้การจราจรบริเวณนี้ก็ ปิด ไม่ให้ ประชาชนเนี่ย ใช้แล้วนะครับ
ส่วนบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตอนนี้ทางด้านในก็จะได้นำประมาณนำ รั้วลวดหนามนะครับ
เตรียมขึงหลังแนวกำแพง ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีคำสั่ง ให้เจ้าหน้าที่ทางด้านในนะครับเตรียมความพร้อม
และให้ทุกคนเนี่ยเดินทางกลับ ซึ่งตอนนี้มีมวลชนนะครับ
เริ่มเข้ามา ที่ บริเวณ แยกราชประสงค์เนี่ย มากขึ้นนะครับ ทางตำรวจเนี่ยก็ตรึงกำลังกันอย่างเข้มนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะครับ
ว่าจะมีการเรียกกำลังเสริมเพิ่มเติมหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ